ก่อนที่จะไปติดตามข่าวเรื่องของการเมืองไปดูที่เรื่องของสภาพอากาศกันก่อน
เมื่อวานนี้มีฝนตกลมแรงหลายพื้นที่ทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีลูกเห็บตกครับในพื้นที่ของอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาด้วย

แถวแจ้งวัฒนาก็มีฝนตกลมแรงเช่นเดียวกัน
ไปตรวจสอบแต่ละพื้นที่กันก่อนนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูในพื้นที่แถวเมืองทองธานีคุณผู้ชมนะครับ
เสาไฟฟ้าสิบหกต้นเนี่ยถูกพายุฝนโอ้โหพัดถล่มล้มระเนมระนาด
ที่บริเวณซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบแปดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
ส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างครับตั้งแต่ถนนเรียบครองประปาไปจนถึงเมืองทอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านั้นต้องเร่งแก้ไขระบบไฟฟ้า
เพื่อให้กลับมาใช้ได้ตามปกติ
พร้อมประสานรถเครนครับไปยกเสาไฟขึ้นแล้วก็เร่งปักเสาไฟใหม่ทั้งหมดให้เสร็จในเช้าวันนี้

เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีคนเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนรถยนต์เสียหายไปสองคัน
มีบ้านบริเวณเสียหายบางส่วนแล้วก็ต้องเร่งสำรวจให้ความช่วยเหลือกันต่อไปครับ
ขึ้นไปดูที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานก็มีฝนตกลมแรงคุณผู้ชมดูสิฮะ
โอ้โหลมมาแรงมากเลยนะฮะมีลมกระโชกแรงครับนานกว่าครึ่งชั่วโมง
เห็บตกลงมาด้วยชาวบ้านวิ่งหนีกันชุลมุนทีเดียวนะครับ
ส่วนสภาพการจราจรบนถนนสายสามศูนย์สี่ปักทงชัยวังน้ำเขียวเนี่ย
ติดหนักเหมือนกันครับคนที่สัญจรผ่านไปมาต้องเปิดไฟหน้ารถ
เพราะว่ามองไม่เห็นนะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกนะฮะว่าพายุลูกเห็บครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในรอบ
ก็ฝากเตือนนะคุณผู้ชมที่ขับรถผ่านเส้นทางก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรคุณผู้ชมที่ดูอยู่ส่งมาอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
หลายพื้นที่ฝนตกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนตกถนนลื่น
ระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับราด้วยนะคะเป็นห่วง
ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยบอกคุณผู้ชมนิดนึงคือสำหรับพี่น้อง
มุสลิมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญวันตรุษ
อีดินฟิตรีก็ช่วงเช้าแบบนี้ก็จะมีการไปไปละหมาด
ที่มัศยิตกัน ดังนั้นเรื่องของฝนเรื่องของรถราเนี่ย
ต้องระมัดระวังกันเพิ่มเติมนะคะ